มาแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่เนาะ

ก็จะได้สดใสต้อนรับปีใหม่ไงคุณผู้ชม

เราก็มีเรื่องราวอัปเดตโอเคโอเคมาให้คุณผู้ชมโอเคกันเหมือนเดิม

อ้าวแล้วหนูไม่ได้ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนเขานะห้า

ตื่นมารอบนมอีกรอบนึงก็ประมาณตีสามแล้ว

ปีใหม่ไปแล้วไม่ได้ ห้า สี่ สาม สอง กับใคร

คือนอนข้ามปีมาประมาณสามปีแล้วอะ

มีเวลาปุ๊บได้เวลานอนปุ๊บขอนอนก่อน

เก่งอำเภอ สรุป น้ำหนาว สรุปปีนี้

มีเหรอ ค่ะอ๋อเต้างอยเหรอคอยอายอะเต้างอยเหรอคอยอะพี่ออกมาจากเต็นท์เลยอะ พี่บอกว่าฉันร้องได้พี่รูดซิปแล้วฟรุดฉันร้องได้ ออกมาจากเต็นท์ แล้วก็ไปบอกโฆษกเขาเดี๋ยวเป็นพิธีกรให้ไหม

ตังค์ เพราะอยาก อยากฟังเพลงเตางอย ชอบ สรุปได้ฟังเต่างอย

รอบ จริงเหรอ สะใจกันไปเลยแล้วคุณผู้ชมนะคะ
ไปเที่ยวที่ไหนมาส่งมาคุยกัน

ดูอยู่บางบัวทองจ้า สวัสดีค่ะ

อ๋อน่าจะติดแล้วล่ะสิบโมงกว่า
สวัสดีค่ะอืม สวัสดีค่ะ โอเค

เพิ่งมาเลยเมื่อกี้ เพิ่งมาเลย

เป็นเรื่องเรื่องที่จะชวนคุยเรื่องแรก

ม่ รองเท้ามาหัวเราะอะไรเนี่ย
นี่หยุดนานงานไม่โปรอีกแล้วนะ นุ้ยฮะ คือ นุ้ยจะบอกอะไรรู้ป่ะ คือรู้สึกว่าเทรนด์ที่เราจะมาอัปเดตเนี่ย อืม มันจะเอาไปใส่ได้ที่ไหนอะ สงสารเหรอ ก็ชวนคุณผู้ชมดูก่อนเผื่อว่าคุณผู้ชมได้ใช้ อ๋อ โอเค คุณคุณบอลบาง
กรวยบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้นพี่นุ้ย อ่าคุณปุ๊กบอกว่าชอบดูช่อง สามสิบสอง อ่าอยู่นนท์ ใช่คุณปุ๊กแต่ว่าไม่ได้ชอบดูรายการพี่นะคะ แต่โดยรวมดูช่องนี้ ดูทั้งวัน แต่พอถึงรายการเราปุ๊บ ดูสิเออเขากำลังดูเราอยู่นะ หลบไปจุดตรงอื่นนิดนึง เอาเทรนด์อะไรคะ

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ก็ใช่อะสิ เพราะว่ามันเป็นเทรนด์เนี่ยพี่พี่จะใส่ไหมอะเป็นคนอยู่ดีๆ อยากจะเป็นม้า

ไม่แต่ว่ามันใส่แต่ว่ามันเดินไม่ได้ไง

เดินได้มันอาจจะเดินได้แต่มันเป็นแฟชั่นที่แบบว่าเขาทำมาแบบเสียดสี

เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีพวกแฟชั่นเสียดสีพวกนี้ออกมา

เดียวรับตา เราไปนี่อะไร นี่ไง เป็นไอเดียไหม

เอาจริงเดี๋ยวพี่ ใส่กลับด้านไงพี่ปกติขอโทษขอโทษนะ

เราขวางโลกไม่พออะเอาต่อไปต่อไป โอ๊ย หัวม้า

ไม่แน่เผื่อมีคนเขากล้าแล้วก็ใส่ได้นะ
ไปปาร์ตี้ไง อืม ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ หรือหรือจะเป็นอย่างนี้
พระทินวงศ์เป็นผ้าใบของพระทินวงศ์เพราะว่า
รุ่นใหม่แล้วพระธินวงศ์ต้องยุคใหม่พระธินวงศ์ต้องออกวิ่ง
รองเท้าคล็อกปกติเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยรองเท้าคล็อกเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อคนตัวเล็กเนาะ เออ
เขาก็เลยยังไงเสริมส้นมันไปเลยเป็นส้นตึกอย่างนี้เลยพี่
นุ้ยกล้าใส่มา ฮะ มันเหมือนมีอะไรมาติดติดเท้าเนาะ เหมือนฟองน้ำไงไม่รู้อะ
นี่นี่นี่นี่ เป็นรองเท้าแล้วมีมีดเสียบ อะไรอะ
คือถ้าเธอใส่อย่างนี้ได้เธอใส่เปลือกอ่อนได้แล้ว จะบอกให้
ถ้าพูดถึงเฝือกอ่อนต้องดูอันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ข้ามไปเลย อันนี้ข้ามไปเลย
ดูอะไรอะต้องดูนี้ที่มันเป็นบันไดเลื่อนเป็นบันไดเลื่อน นี่นี่หนูชอบอันนี้นี่
แรปพลาสติกแรป นุ้ยใส่เลี้ยงลูกสิน้ำไม่เข้านะ
แต่ลื่นแพรบเลยนะพี่ แต่ถ้าเข้าก็คือเหม็นชื้นเลยอะ
อ๋อเป็นพลาสติกแรป พลาสติกแรปโอ้คิดได้เนาะ
ตายแล้วหยุดปีใหม่เนี่ยเราได้เนื้องานมาเยอะเลยนะ ได้
ที่ไทยเราก็มีอันนี้คือเรารวบรวมมาจากต่างประเทศเนาะ ที่ไทยเราก็มีแม่โอบแม่โอบแม่โอปอของเราเนี่ยนะคะ จ้ะ

พออุ้มลูกไปแล้วก็แพทไปเออก ได้ฝุ่นด้วย วาดฝุ่นไป
เก็บผมที่ล่วงตอนที่ลูกจำหน้าได้ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะนุ้ย
คือจ่ายแบงค์ยี่สิบไปได้เงินทอนเอาง่าย
อย่าไปเอาเขาเลยก็ให้เขาไปเลยเถอะ
แล้วตอนไถอยู่อะอย่าว่าแต่ผมเราเลยนะ
ขนในรองเท้าด้วยก็เอามารวมด้วยคือหลุดไปเรื่อยอะ
ขนที่รองเท้าเหรอ ไม่ไม่หลุดไม่หลุด ใช่

มีคน ปีใหม่เธอเปลี่ยนตัวเองเรียกฉันว่าพี่อ้นเหรอ?
เพราะว่าในนี้เขาเรียกคุณอ้นมา
ก็เลยเรียกพี่อ้นบอกว่ามีแต่คนทักเรื่องสีชุด

แล้วไงอะ ลดลงหน่อยลด
ไปที่เมนูนะคะ ของใครเป็นสมาร์ททีวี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

คุณเบนจรัสบอกว่ารอทุกวันพฤหัสเลยค่ะ
อุ้ย รอที่จะเปลี่ยนช่องเมื่อไหร่คะเนี่ย
รอที่จะไปตลาดนัดประสานมิตรหรือเปล่าคะ?
อ๋อติดตาม รอดูรายการนี้
แล้วเรามีเรื่องมาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องนะคะว่า
สีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช่ใช่
หรือปีจอเธอทำเสียงปีจอสิ

ครบสามรอบ โอ้ หนูสี่สิบแปดแล้วเหรอ อ๋อสามสิบหก

สีประจำปีจอของนุ้ยปีเกิดคือ

ใช่ นั่นแหละก็คือจะมาแนะนำนะคะว่าสีม่วง
หรือถ้าเกิดคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงเทรนด์การแต่งหน้าเนี่ย
ความวาวเนี่ยจะมาสู่หน้าเรา
ปีที่แล้วแมทนะ เออแต่ปีนี้วาวพี่ ปีนี้ต้องวาววาววับวับวับวับ

เฮ้ยถ้าวาวคือย้อนไปสมัยพี่ทีนทอล์กเลยนะ

วาวมากอย่างนี้เลยพี่ วาวอย่างนี้แล้วก็เฉดเป็นเฉด
กรอบหน้าเป็นกรอบหน้าอย่างนี้เลย

นี่คือลุคที่ปูปายาแต่งอันนี้ที่น่าจะพี่ป้อมแต่งให้
ก็เพราะว่าหน้าปูปยา ความวาวนั้นถ้ามาอยู่ที่หน้าพี่ล่ะ อ่าว่าต้องอีกเรื่องหนึ่งละ มันต้องคอยว่าเอ
คือกำลังจะพูดว่าอย่างนี้กำลังจะ เข้าเรื่องว่า คือวาวมาเนี่ยเข้าใจ metallic มาเข้าใจ แ ต่บางทีต้องให้ดูว่าเข้ากับหน้าเราตรงไหนองศาไหนยังไงเราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่บอกเขาวาวปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นตาเลยอย่างเงี้ย มันต้องพิสูจน์ด้วยอะ เช่น ไหนอยู่ไหน เนี่ย เออ ว่า อืม เอ อ อ๋อโอเค โอเคโอเค
เห็นน่ะ วาวอะเอออนุ้ยลองสิ นุ้ยให้ทานเลยเหรอ สมมุติวาวมาอย่างเงี้ย เฮ้ยคุณคุณผู้ชมดูนะ

นะคะนะ เฮ้ยแต่สวยอะนุ้ย

แม่แม่เริ่มแล้วแม่ และนี่

ดูดิ ก็อย่างที่พี่ศรีบอกว่า เออแต่สวยดี

เลือกเอาว่าจะวาวตาหรือวาวปาก
แต่ว่าเขาบอกเทรนด์ปีนี้มาก็

ทั้งโหนกแก้มแล้วก็เฉดหนัก

ก็ทริมทริมออกบ้างถ้ามันเยอะมากไป

เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ตลาดนัด

คือ เมื่อปีที่แล้วถ้ามีใครเลิกลากับแฟนเนี่ยนะ มีอะไรที่
แล้วก็มีของเนี่ยไม่ว่าจะจดหมายหรือของเขิงและมากมายเนี่ย

เออ เกิดอะไรขึ้นอะช่วงหน้าสักครู่ค่ะ